พาไปดูสถานที่แห่งนี้
ตอนนี้ที่นี่เขาฮือฮากันมากเลย
เพราะว่าจู่เขาก็เจอกับเอเลียน

ก็จะลงมาปราบเหล่าเอเลียนให้มันสิ้นซาก

เขาจะมายึดเมืองมหาสารคามไปหรือเปล่า

ฮีโร่เนี่ยเขาจะมากู้โลกใช่ไหม

ถ้าไปให้ถูกที่ต้องไปธนาคารครับถ้าจะไปกู้โลก
เดี๋ยวจะมีดอกเยอะค่ะเขาก็เลยมาที่นี่
แม่ไม่ใช่ไปกู้เงิน

จะมายึดดาวโลกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
หุ่นฟางยักษ์ปะทะอาณาจักรเอเลี่ยนนอกโลก และจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า เมษายนไปจนถึง ยี่สิบ
พฤษภาคมที่จะถึงนี้ยาวเป็นเดือนไปเลยค่ะ
ก็เลยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนไปทั่วทั้งถนนเลยเนี่ย
ไปเดอร์แมนก็มานะคะเอไอรอนแมนก็มา
แต่ว่าดิฉันแอบเห็นว่ามีซุปเปอร์ฮีโร่ไทยด้วย เหรอ
ไม่แน่ใจว่าเป็นชุดเกราะอะไรนักรบมาจากไหนเหมือนกันนะ
บุกมาหมดเลยอะค่ะสไปเดอร์แมนแบทแมนแอนท์แมน
ไหนจะมีเหล่าบรรดาเอเลียนอีกเพียบเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับยานพานะคู่ใจ
นี่คือสไปเดอร์แมนเขาต้องมากับอะไรอะคุณ มารถกระบะครับ
เจ๋งมากอะคุณต้องบอกว่าแบทแมนเขามาเต็มจริงนะงานนี้มันไม่ธรรมดานะคะคุณ
ภาษณะพวกนี้เขาจอดไว้ให้ชมกันนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันปิดงาน
คือขับมาแล้วคือแบทแมนไม่ขับรถกลับแล้วเดี๋ยวโบกวินมอไซค์ครับ

คือเขามีการจัดงานแถลงข่าวขึ้นมานะคะ
แล้วก็คือความอลังการของที่งานแห่งนี้มันไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนนะคะ
มาพูดถึงงานประสาทหุ่นฟางยักษ์ทั้งทีเนี่ยนะก็ต้องมีอะไรดีมาให้ได้ดูได้ชมกัน
ไม่ว่าจะเป็นหุ่นฟางยักษ์ที่จะเป็นรูปมนุษย์ยักษ์ตัวเขียวชื่อว่า

อ่า The Hulk ก็มีหรือว่าจะเป็นแบบไทย

ยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพนะคะ
หรือว่าจะเป็นรูปหมาต่างหมาบลูด็อก
หรือว่ายกมาเป็นปลาส่งปราสาทอะไรแบบนี้
ก็มาหมดเลยนะยิ่งใหญ่อลังการมากนี่

พอมันแห้งแล้วมันก็จะเป็นสีน้ำตาล

ใครอยากไปสัมผัสเอเลียนตัวเป็น
ฮีโร่ตัวเจ๋งในดวงใจแล้วก็หุ่นอลังการงานสร้างแบบนี้
ก็อยากจะเชิญชวนให้ไปงานปราสาทหุ่นฟางยักษ์ปะทะ
อาณาจักรเอเลียนนอกโลก
ริมถนนสายมหาสารคามโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม

อันนี้เป็นคนมาเที่ยวชมงานนะแต่งตัวก็ให้สวยงาม
มาถ่ายรูปกับเอเลียนมาถ่ายรูปกับฮีโร่
ย้ำงานอีกครั้งงานจะจัดวันที่ห้าเมษายนไปจนถึงยี่สิบพฤษภาคม
มีเวลาไปเที่ยวยามากตลอดทั้งเดือน

คุณพ่อคุณแม่จะพาไปเที่ยวก็ไปดูกันได้ไปดูหุ่นฟางยักษ์ไปดูซุปเปอร์ฮีโร่ขวัญใจน้องหนูกัน
ดีนะคะมีที่เที่ยวในช่วงของปิดเทอมแบบนี้กันนะคะ